ยนมาที่เข้ามาอยู่กับไทยนะตอนนี้

เมื่อเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเกิดเหตุนี้ขึ้นมา
ขอความเข้าใจของพี่น้องประชาชนของเรา

อย่ามาซ้ำเติมกับพวกเราเลย
ขอให้คนไทยเห็นใจคนพม่าทุกคนหน่อยนะคะ
คนต่างด้าวส่วนใหญ่ที่ลืมตาอ้าปากได้

ลืมตาอ้าปากได้เพราะประเทศไทยค่ะ

ขออีกหนึ่งมุมนะคะที่เราน่าจะคุยกันจริงจังนะคะ
ก็คือหลังจากที่มีการระบาดที่เริ่มต้นขึ้นในรอบนี้นะคะ

ก็เกิดขึ้นจากศูนย์กลาง
ก็เลยทำให้วิธีการบริหารจัดการ การระบาดรอบนี้
มันอาจจะมีอย่างอื่นแทรกซ้อนเข้าไปนะคะ
ความเข้าใจของความเท่าเทียม
ความเข้าใจของสิทธิ์ที่เขาพึงจะได้นะคะ
เมื่อเป็นผู้ป่วยในประเทศเรานะคะ
หรือว่าวิธีการบริหารจัดการที่รัฐตัดสินใจจะทำ
แต่ว่าคนไทยก็ต้องเห็นพ้องกันด้วยนะคะ
ให้การสนับสนุนแนวคิดของรัฐบาลด้วย

วิธีการมองกันและกันนอกเหนือจากพื้นที่ของสมุทรสาคร
แต่ว่าเป็นพื้นที่อื่นที่เราเห็นพี่น้องแรงงานเพื่อนบ้านนะคะ
เราต้องกังวลแค่ไหนเอ๊ะเราต้องระวังเขาแค่ไหนนะคะ
คือการใช้โซเชียลมีเดียเราจะเห็นได้ว่า
ในส่วนของแรงงานเองเขาก็คงได้เห็นว่า
ทางคนไทยรู้สึกอย่างไรนะคะ

นั่นเป็นความรู้สึกเดียวที่เกิดขึ้นใน

แล้วก็คงไม่ใช่มุมเดียวที่เราควรจะมอง
คำถามก็คือว่าหลังจากนี้ในแง่ของคนไทยนะคะ
เราควรจะมองปัญหานี้ที่เกิดขึ้น
แรงงานเพื่อนบ้านในประเทศไทยอย่างไรนะคะ
วันนี้ท่านท่านหนึ่งจะนั่งกับเราในรายการ
แล้วก็อีกน่าจะได้สองสายนะคะที่จะคุยกันว่า

เพื่ออย่างน้อยนะคะเสียงสนับสนุนรัฐบาล

เพื่อสิทธิมนุษยชนและการพัฒนา

พอจะเข้าใจปัญหารอบนี้ของการ
คุมการระบาดของโควิดนะคะคือเวลาเป็นในหมู่ของคนสัญชาติไทยกันเอง
ก็จะมีปัญหาอยู่ชุดหนึ่งนะคะแต่ว่าพอเป็นแรงงานเพื่อนบ้านที่อยู่ในประเทศไทย
ก็จะมีปัญหาบางส่วนคล้ายกันแต่บางส่วนก็ก็ยากกว่าเดิมอีกชุดหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวฉันยังไม่ถามอะไรมากเอาปัญหาใหญ่ๆที่คนทำงานเรื่องแรงงานมองก็แล้วกัน
ตอนนี้ปัญหามันคืออะไรคะคือถ้าจะให้พูดปัญหาแรงงานทั้งเรื่องกระบวนการจัดหาแรงงาน
หรือว่าการจ้างงานแรงงานแรงงานข้ามชาตินะครับมัน มันมีหลายมิติซับซ้อนอยู่ในนั้นมาก
มากนะครับเพราะว่าเข้าใจว่าเราจะเห็นว่าแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาในในในประเทศไทยเพื่อมาทำงานเนี่ยมีจำนวนหลายหลายล้านคน
ถ้าเอาตัวเลขประมาณก็คือประมาณสองล้านกว่าคนใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราไปพูดถึงระบบการจัดการแรงงานข้ามชาติในประเทศไทยเนี่ย
แล้วก็รูปแบบต่างซึ่งมันมีความหลากหลายแล้วก็มันมีปัญหาอุปสรรคอยู่ในนั้นที่ในแต่ละรูปแบบนะครับ
คราวนี้เรามามองกันถึงจุดระบาดโควิดในรอบนี้นะครับ คนก็ไปเพ่งถึงว่าเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
แรงงานที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายหรือว่าแรงงานที่อยู่ไม่ถูกต้องอยู่ในประเทศไทยไม่ถูกต้อง
ซึ่ง เราต้องมองเข้าไปในมิติลึกๆนะครับว่าในกลุ่มที่เป็นแรงงานผิดกฎหมายหรือว่าแรงงานที่เข้ามาทำงานโดยไม่ถูกต้องเนี่ย
ในยุคโควิดช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยมันมีอยู่สอง สองกลุ่มด้วยกันนะครับ
กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่เขาถูกกฎหมายมาตั้งแต่แรกก็คือเขาเข้ามาในระบบการทำจ้างงานในตามรูปแบบที่รัฐกำหนดให้เนี่ยถูกต้องนะครับ
แต่ว่าพอเกิดการระบาดของโรคโควิดในรอบแรกเนี่ยกลายเป็นว่าสถานประกอบการปิด มีพิษเศรษฐกิจต่าง
ทำให้การจ้างงานเนี่ยไม่สามารถที่จะจ้างต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยแรงงานเหล่านี้ก็จะถูกเลิกจ้างไป
ซึ่งความจริงมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนรูปแบบการจ้างงานด้วยนะฮะเดี๋ยวจะได้พูดกันต่อ
กลุ่มนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นกลุ่มแรงงานที่ผิดกฎหมายไปโดยปริยายเพราะว่าพอมีการปิดสถานประกอบการหานายจ้างใหม่ไม่ได้ก็ต้องอยู่แบบล่องลอย
เพราะว่าหนึ่งก็คือด่านก็ปิดไปใช่ไหมฮะการเข้าออกก็ไม่ได้สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
ที่สองก็คือกลุ่มที่เตรียมความพร้อมที่จะเข้ามาอยู่ที่ประเทศไทยก็คือเหมือนกับว่ามีการทำดำเนินกระบวนการเรียบร้อยแล้วแหละ
เหลือแค่ว่ามันต้องเข้ามาทำงานในประเทศไทยแต่มันเกิดการแพร่ระบาดของโควิดในรอบแรกใช่ไหมครับ
พอเกิดการแพร่ระบาดปุ๊บเนี่ย ทำให้ชายแดนปิด มันก็กลายเป็นว่าอะที่เราลงทุนไปหลายหมื่นบาทเนี่ยที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยก็เข้าไม่ได้
มันก็ต้องเริ่มหาทางเลือกอื่นเพราะว่าต้องเข้าใจว่าต้นทุนของแรงงานเหล่านี้เขาไม่ได้มีต้นทุนที่สูงมากนะครับ
การเข้ามาแต่ละรอบมีค่าใช้จ่าย พอมีค่าใช้จ่ายเนี่ยหมายถึงว่าเขาอาจจะต้องไปยืมมาไปกู้ยืมเงินมาไปยืมเพื่อนบ้านมาอะไรมา ซึ่งเขาต้องจ่ายหนี้เหล่านั้นนะครับ
คราวนี้พอมีด่านปิดเข้ามาไม่ได้ก็ต้องหาช่องทางวิธีการทางเลือกในการเข้ามาในประเทศไทยซึ่งมันก็จะมีรูปแบบหลากหลายที่เราน่าจะทราบกันตามข่าวอย่างเช่นการเข้ามาลักลอบมาผิดกฎหมายบ้างมีการนำพามาบ้างหรือว่ารูปแบบต่างๆที่เราเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งนั่นแหละมันคือสาเหตุที่ตอนนี้เราเริ่มมองแล้วว่าโควิดมันเข้ามาเพราะว่ามันมีการลักลอบเข้ามาแต่ซึ่งถ้าเรามองในมิติแรงงานจริงๆเนี่ยแรงงานที่ผิดกฎหมายหรือแรงงานนอกระบบที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้มีรูปแบบที่มันเป็นแบบเดียวคือลักลอบเข้ามาไม่ใช่แต่มันมีหลายเหตุผลมาก เรียนบวก

ล้านคนเนี่ยหายไปหกแสนคน หมายความว่ายังไงฮะแปลว่าตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าหกแสนคนเนี่ยอยู่ที่ไหน ดังนั้นเนี่ยมันมองเราสามารถมองได้เลยว่ากลุ่มที่เป็นส่วนใหญ่ที่ที่เรามองว่าเป็นแรงงานผิดกฎหมายที่อยู่ในบ้านเราตอนนี้เนี่ยเกือบหกแสนคนเนี่ยอาจจะอาจจะอาจจะนะฮะไม่ใช่ทั้งหมดหกแสนคนที่อยู่ผิดกฎหมายไม่ใช่นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่เขาอยู่ในประเทศไทยโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตหรือว่าอยู่เกิน overstay อะไรต่างๆ แต่ถามว่ามีแรงงานที่เข้ามาแบบตั้งใจเลยผิดกฎหมายเข้ามาเลยมันมันก็มีเหมือนกันฮะแต่ว่าถ้าเราอยากให้วัดสเกล

ที่จะเข้าไปช่วยเหลือในทางมนุษยธรรมหรือว่าใช้วิธีการมองแบบควบคุมการระบาดเช่นข่าถี่พักนะคะข่าอาหารข่าน้ำข่ายารักษาโรคในการดูแลเขาถ้าไม่ต้องการให้เขาเคลื่อนออกจากจุดที่มีการระบาดครับอันเนี้ยแบบหนึ่งครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือว่ารัฐบาลเองก็ต้องตอบสนองกับคนที่ตั้งคำถาม

ความเป็นอยู่ของแรงงานที่อยู่ในมหาชัยเนี่ยใช่อยู่กันแน่นมาก ห้องหนึ่งอยู่กันเจ็ดคนสิบคนต่างๆถ้าเกิดว่ามีการแพร่ปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถที่จะตามได้เลยใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนั้นเราโชคดีที่ว่าไม่รู้โชคดีหรือว่าเราไม่รู้กันกันแน่นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นที่มหาชัยแต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าในเมื่อมันไม่มีการแพร่ระบาดก็จริงเนี่ยแต่ว่าเราสามารถที่จะวางแผนป้องกันการค่ะ แพร่ระบาดในช่วงนั้นได้นะครับว่าเราควรจะมีการวางแผนเดี๋ยวถ้าเกิดมันมีการแพร่ระบาดที่มหาชัยขึ้นมาเนี่ยเราควรที่จะต้องมีการดำเนินการวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงซึ่งในจุดนี้เรา
เราไม่เห็นการการการวางแผนที่ที่เป็นรูปธรรมชัดเจนในในก่อนหน้าที่มันจะมีการแพร่ระบาดระลอกระลอกใหม่นี้นะครับ ต่อมา มันก็จะมีคำถามว่าอะแล้วแรงงานที่เข้ามาโดยผิดกฎหมายเนี่ยทำไมถึงต้องเข้ามาผิดกฎหมายนะครับความจริงเนี่ยอย่างที่บอกไปตอนแรกคือว่ามันมีความจำเป็นแหละ มันมีทั้งปัจจัยที่ฝั่งประเทศต้นทางเขาต้องการเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพราะว่าเรื่องของรายได้อะไรต่างๆนะครับความเป็นอยู่ชีวิต ต่อมามันก็มีปัจจัยดึงเหมือนกันก็คือว่าแรงงานข้าม

เข้ามาในช่วงโควิดเนี่ยนายจ้างต้องออกค่าไอ้คอลันทีนต้องออกค่ากักกันเองอะไรเองอย่างเงี้นะครับซึ่งเราก็เคยเสนอว่าแหม่มันมีค่าจ่ายจากประเทศต้นทางมาส่วนหนึ่งแล้วเนอะเราต้องมาจ่ายค่าคอลันทีนกักตัวในประเทศเราอีกเนี่ยมันก็ดับเบิ้ลเพิ่มเป็นสองเท่าไปยังไงก็ไม่มีใครมาถูกกฎหมายถูกไหมฮะดังเนี้ยเราก็เลย

ระบาด คือถ้าเราทำถ้าถ้าเราทำเรื่องนี้เรื่องของการทำ คือถ้าหาคนผิดคนถูกในโครงสร้างเรื่องการจัดการแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เรื่องของโควิดจัดการยากยากขึ้นดิฉันเข้าใจถูกหรือเปล่าเพราะว่ามันจะเริ่มมีมันจะมันจะมีการส่งสัญญาณแบบทั้งตั้งใจและไม่ตั้งใจว่าเอ้ยหาคนผิดตอนนี้คือต่อให้ต่อให้รัฐบาลพยายามจะพูดนะคะว่ายังไม่ได้จะเอาผิดตัวคนที่เป็นแรงงานเพื่อน

ซึ่งแปลว่าถ้าตรวจเพิ่มเปอร์เซ็นต์มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ ทีนี้ เราก็ต้องบริหารแล้วว่าเราจะแยกคนที่ตรวจแล้วว่าเป็นกับคนที่ยังไม่เป็นในจุดเดียวกันอะยังไง อันนี้มันมีปัญหาแค่ไหนคะคุณประภพ ใช่ ใช่ ครับ คือเอาจริงๆนะผมมองว่ามันมีปัญหาไหมมันมีมันก็มีปัญหาอยู่ในในตัวของการจัดการของมันนะครับ

คือว่าพอหลังจากมีการแพร่ระบาดปุ๊บมีการแถลงข่าวของผู้บังคับใช้กฎหมายว่าจะมีการดำเนินคดีกับแรงงานที่ผิดกฎหมายจะมีการกวาดล้างแรงงานข้ามชาติในในทั่วประเทศไทยซึ่ง พอทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนที่เป็นแรงงานข้ามชาติทั้งถูกและผิดกฎหมายเนี่ยเขาก็มีความตกใจแล้วก็ตื่นกลัวพอสมควรเหมือนกัน
สักครู่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ
รัฐมนตรีสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมฝันครับ ค่ะ
เป็นไงคะท่านเสียงดูเหนื่อยวุ่นวายใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหาครับ
ก็เช้าก็ได้ กับคณะ ค่ะ
ค่ะดิฉันขอรบกวนรัฐมนตรีกระชับกระชับค่ะเอาเรื่องแรงงานเป็นหลักก่อนเลย
ค่ะลักษณะของการจัดการแรงงานที่พื้นที่สมุทรสาคร
เฉพาะจุดที่เกิดการระบาดเนี่ยตอนนี้จัดการจัดแจงกันแบบไหนที่ที่นั่นคะ
เอากลับเรียนด้วยความเคารพอย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของเราในส่วนของกระทรวงแรงงาน
ผ่านทางผู้ประกอบการในการที่จะประสาน ผู้ใช้แรงงาน
แล้วก็เรื่องสิทธิประโยชน์ต่างที่เราจะช่วยเหลือผู้ผู้
ผู้ใช้แรงงานที่ต้องโดนกักบริเวณที่ขาดรายได้ไป
ในส่วนที่เราทำไปแล้วในเรื่องของ
เราทำลูกเตรียมล่วงหน้าแต่คืนวันเสาร์ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้ สั่งการมา
วันอาทิตย์เรามีการประชุมวันจันทร์เข้าประชุมบอร์ดประกันสังคม
วันอังคารเสนอผ่านคอลโมในการช่วยเหลือเยียวยาเหตุสุวิสัย
วงเล็บโรคระบาด ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ภายในระยะเวลา เก้าสิบ วันที่ต้องดูแล ค่ะ
อันนี้เราทำเสร็จแล้วนะฮะ ระยะแรกนะครับเพื่อไม่ให้ผู้ใช้แรงงานนั้น ค่ะ
กักบริเวณหรือต้องหยุดงานนั้นวิตกกังวลกับสิ่งที่เขาขาดหายไป
สิ่งที่เขาจะไม่มีรายได้นะครับ
รัฐมนตรีคะถ้าสมมุติเราเรา เราถามถึงเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับแรงงานต่างชาติเนี่ยนะคะ
คือลักษณะการบริหารจัดการก็เป็นหน้าที่และการตัดสินใจของคณะกรรมการของจังหวัด
ซึ่งผู้ว่านั่งเป็นประธานถูกไหมคะ

การบริหารจัดการในพื้นที่เท่าที่รัฐมนตรีทราบก็ได้นะคะ
คือคือมีการจัดการแยก แรงงานที่ติดเชื้อกับแรงงานที่ไม่ติดเชื้อเนี่ย
ตอนนี้ในพื้นที่สามารถจะมีพื้นที่แบบนั้นแล้วหรือยังคะ

ที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยจะมีการสุ่มตรวจเฉพาะแรงงานต่างชาติเพิ่มเติมที่ไหนเป็นพิเศษอีกไหมคะ
หรือว่าหรือว่าต้องตรวจทั่วกันหมดคะ
คือตอนนี้เราเนี่ยเราเป็นห่วงตรงนี้ที่สุดคือ
หนึ่งเรื่องการตรวจเนี่ยเรากลัวว่าหนึ่งเรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจถูกไหมครับ
ที่มันจะเป็นภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะว่า
งบประมาณในการตรวจเราก็เลยให้บอร์ดการแพทย์เนี่ย
ของประกันสังคมเนี่ย ให้อนุมัติผ่านบอร์ดการแพทย์ให้เขาช่วย
ในเรื่องค่าตรวจค่าตรวจค่ารักษาเนี่ยเราดูแลคนที่อยู่ในระบบการสังคม
เป็นคนต่างด้าวที่อยู่ในระบบสังคมเราก็ดูแล
ถูกฮะเราเอาเงินกองทุนสังคมในการจ่ายนะครับในส่วนนี้
ในส่วนที่ที่คุณจอมฝันเป็นห่วงก็คือผมผมเชื่อว่าเป็นห่วงว่าคนงานต่างด้าวเนี่ย
ที่ไม่มีที่ไม่ถูกต้องจะได้รับการตรวจไหมใช่ไหมครับ
ตรงส่วนนี้ในหลักของมนุษยธรรมเนี่ยหรือมนุษยชนเนี่ยเขาก็ต้องตรวจ
เขาตรวจพื้นที่เนี่ยเขาตรวจอย่างที่เขาบอกเขาตรวจพื้นที่ตรงนี้เขาตรวจหมดเลย
เขาไม่ได้บอกว่าใครมีบัตรหรือไม่มีบัตรถูกไหมฮะ

ตรงนี้คนในพื้นที่กำหนด
ซึ่งหมายถึงว่าในพื้นที่อื่นที่อาจจะมีการกระจุกตัวของแรงงานต่างชาติอย่างหนาแน่นเนี่ย
ก็จะมีการสุ่มตรวจด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ

ทีนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะในส่วนของแรงงานนอกเหนือจากที่เราพูดถึง
คือเราพูดนะวันนี้ว่าเป็นแรงงานถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมาย
ในวันที่บางคนอาจจะเข้ามาถูกแต่ว่าณวันนี้ที่เราคุยกันเขากลายเป็นผิดกฎหมายแล้วเนี่ยนะคะ
คำถามก็คือว่าตอนนี้ในส่วนของแรงงานเองคิดว่าในระยะสั้นถึงกลางเนี่ยจะ
จะมีนโยบายอะไรออกมาเฉพาะกับแรงงานต่างชาติบ้างคะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราวิตกกังวลแล้วเราเองก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้สั่งกำชับว่า
ให้กระทรวงแรงงานและกระทรวงมหาดไทยหาลือข้อกฎหมาย
ซึ่งมันจะต้องเกี่ยวพันกันเพื่อให้ทำให้คนที่ที่ยังไม่ถูกต้องเข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง
เพื่อที่เราจะค้นหาคนทุกคนให้ได้นะฮะ
ก็จะเสนอ เอ่อกฎหมายพรกในมาตราสิบสี่ซึ่งเป็น ในมาตราสิบสี่ควบคุมด้วยมาตราหกโดยให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้อนุญาต คนต่างด้าวที่อยู่ใน ราชอาณาจักร ทำงานชั่วคราว อนุญาต ค่ะ
ให้ทำงานชั่วคราวนะฮะในส่วนนี้ผมจะเสนอไปเพื่อเอาใต้ใต้ดินที่บ่อที่ผิดเนี่ยเอาขึ้นมาบนดินให้หมดจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ ค่ะแต่ทีนี้ยืนยืนยันกับรัฐมนตรีอีกอีกนิดเดียวค่ะ
ก็คือว่าคือณตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่ทางรัฐบาลจะจัดการกับแรงงานต่างชาติเนี่ย

แต่ว่าต้องต้อง ค้นหาเพื่อเอามาตรวจถูกต้องไหมคะ เขาไม่สูญหาย
อันนี้คือนโยบายชัดเจนเนาะใช่ไหมคะ อ่าอ่า ถูกต้อง อันนี้ อันดับแรกเลยคือต้องควบคุมรักษาแก้ไขการแพร่ระบาดอันดับแรก ไอ้ เรื่องธุรกิจเนี่ย มันถ้าเกิดเราประกาศ ค่ะ
แล้วก็คือยังไม่ได้ไล่จับผู้ประกอบการ

ผู้ประกอบการที่อยู่ร่วมกันติดต่อ

คือยังไม่ตามจับตอนนี้ใช่ไหมคะ

กระทรวงแรงงานวันนั้นได้คุย conference กับทางผู้ว่ารายการจังหวัด
ท่านลำตีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านพลเอกอนุพงศ์ได้เมตตา

ไม่ใช่เข้าตรวจเข้าไปทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ
ขอเราเป็นหน่วยเดียวตอนเนี้ยนะฮะ

ค่ะอ่าครับเพื่อที่จะให้เขาทุกคนหยุดอยู่กับที่
แล้วนิ่งแล้วรอรอเรื่องที่ผมเสนอเข้าไป
แล้วทุกอย่างเนี่ยจะเข้าสู่ระบบที่ถูกต้อง
รัฐมนตรีคะเห็นมีข่าวนิดเดียวค่ะ
เห็นมีข่าวว่าธรรมเนียบรัฐบาลมีการสุ่มตรวจ
ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ข้าราชการไปแล้วครึ่งหนึ่ง
แล้วก็จะตรวจอีกครึ่งหนึ่งในวันจันทร์เนี่ยนะคะ
คือในครึ่งแรกที่ตรวจเนี่ยมีคนเป็นผลบวกหกราย
แต่ว่าจะมีการตรวจยืนยันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้

อยู่ในกลุ่มผู้ที่ต้องตรวจด้วยไหมคะรัฐมนตรี
ไม่ไม่ได้ตรวจนะครับเห็นว่ารู้สึกมันเป็นตรวจลิบิตไอ้ตรวจ

ค่ะไม่ได้ทราบเหมือนกันครับคุณจอมฝันครับ
ได้ค่ะท่านค่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเรารบกวนรัฐมนตรีอีกนะคะ
ให้มั่นใจและเชื่อเชื่อมั่นนะครับว่าทุกอย่าง

เดียวขอให้ผู้ประกอบการนิ่งอยู่เฉยอย่างเดียวนะฮะ

พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าลองอีกหนึ่งสายนะคะ
ก็ทำงานประสานกันกับทางมูลนิธิของคุณประพบนั่นแหละนะคะ

คุณผู้ชมคะเราคุยกับคุณวัชรพลบูรณเนตรนะคะเป็นผู้ประสานงานภาคสนามมูลนิธิรักไทยสมุทรสาครนะคะคุณวัชรพลสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะเรียนถามคำถามใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
คือณตอนนี้ลักษณะความเป็นอยู่ของแรงงานที่สมุทรสาคร
ในส่วนของที่พักมีมีการบริหารจัดการคนติดเชื้อและคนที่ยังไม่ติดเชื้อยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ยังยังไม่มีเรื่องของการจัดการแยกระหว่างผู้ติดเชื้อกับกับคนที่ที่ยังไม่ได้รับการตรวจนะครับ
แต่จะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลสนามครับจะมีเข้ามาให้บริการในส่วนของคนที่มีอาการป่วยเล็กน้อยครับ
หรือคนที่มีเรื่องของปัญหาสุขภาพในช่วงของถูกกักตัวบริเวณล็อกดาวน์ครับ
หากมีอาการหนักเจ้าหน้าที่แพทย์ก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลครับผม
โรงพยาบาลสนามที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือมีมันมีจำนวนเตียงชัดเจนหรือว่า
เขาเรียกอะไรความสามารถในการรับผู้ป่วยเนี่ยเยอะไหมคะ
ถ้าถ้าเป็นผู้ป่วยที่ไม่ได้หนักมากครับจากจากที่แจ้งข่าวก็คือประมาณหนึ่งร้อย
เตียงที่ พร้อมสำหรับรับบริการของคนที่อยู่ข้างใน อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยคร่าวๆจากผู้ที่มารับบริการประมาณห้าสิบกว่าคนครับผม อืมค่ะจำ
จำเป็นต้องมีการเพิ่มไหมคะคุณวัชรพลเท่าที่เราประเมินแล้วอะค่ะ
จากที่ผมไปสังเกตยังไม่ยังไม่มีผู้ป่วยหนักนะครับ
ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีอาการอย่างเช่นปวดหัวเป็นไข้น้ำมูกไหลครับ
ที่เข้ามารับบริการแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นอสตกับ
ล่ามของมูลนิธิรักไทยเข้าไปแปลเรื่องของอาการ
ให้กับหมอพยาบาลที่อยู่ภายในโรงพยาบาลของตลาดกุ้งครับ
แล้วจริงเนี่ยเราเราคิดว่าควรจะต้องมีการแยกระหว่างพื้นที่
สำหรับผู้ที่ตรวจแล้วติดเชื้อกับผู้ที่ยังไม่ได้ตรวจ

การสัมผัสเชื้อของคนที่ยังไม่ได้รับการตรวจนะครับ

ก็จะมีสถาบันบำราชนราดูนที่จะเข้าไปคัด กรองอืม
ซึ่งก็อาจจะเป็นไปตามมาตรการของทางสาธารณสุขจังหวัด
อาจจะต้องมีการการจัดการแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดครับ ค่ะ

เท่าที่เราได้รวบรวมข้อมูลในพื้นที่แล้ว
มีอะไรบ้างที่ที่เราคิดว่าเราอยากจะบอก

แรกผมผมมองถึงเรื่องของการเฝ้าระวังและสิทธิ์ของการรักษานะครับ
รัฐบาลควรเปิดเปิดให้แรงงานข้ามชาติมาขึ้นทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย
โดยไม่มีการจับกลุ่มหรือมีความผิด
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แรงงานเกิดความกลัวนะครับ
อาจจะเกิดการเคลื่อนย้ายแล้วมีการสุ่มเสี่ยงต่อการกระจายเชื้อโรคของโควิดได้ อืม
สิ่งหนึ่งคืออาจจะต้องมองว่าตอนนี้มีเรื่องของการมาลงทะเบียนแรงงานที่อยู่ข้างในของตรวจคนเข้าเมือง
จะเชื่อมโยงกับระบบนโยบายเรื่องของบัตรประกันสุขภาพ หรือสิทธิด้านสุขภาพของแรงงานอย่างไร
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของสื่อที่อาจจะต้องเป็นการนำเสนอเชิงบวกทั้งทั้งของภาครัฐบาลหรือ ตัวของการนำเสนอข่าวที่ลดการตีตราและการเลือกปฏิบัติจากการสอบถามแรงงานข้างในนะครับ
เขาก็สะท้อนมาว่า ส่วนหนึ่งคือเขาแค่ทำงานที่ตลาดกุ้ง ก็คือใช้ชีวิตแค่ห้องแล้วก็มาทำงานหรือแรงงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในสมุทรสาครเนี่ยในชีวิตประจำวันก็คือไปแค่ที่ทำงานกลับบ้าน อืม
ดังนั้น ความเสี่ยงของเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าพอเกิดโรคก็มีการตีตราว่าแรงงานเป็นคนนำนำโรคมาให้แล้วก็เกิดการระบาดอันนี้อันนี้ก็คือเป็นเสียงสะท้อนที่เหมือนกับว่าเขาคือผู้ได้รับผลกระทบแต่แต่ในส่วนของโซเชียลตอนนี้จะเห็นว่า มองในมุมของแรงงานที่ไม่ดีอาจจะมองในส่วนของ ควาอืมมร่วมมือระหว่างการป้องกัน

นี้สำคัญมากว่าในในการจัดการจะดำเนินการอย่างไร
ระหว่างที่กักตัวอยู่ที่ศูนย์ของตลาดกุ้งนะครับ

สวัสดีค่ะได้สั้นจริงค่ะ

จริงผมเห็นด้วยคุณวัชลพลค่อนข้างเกือบทั้งหมดนะครับ
อันดับแรกเลยก็คือว่าเรามองว่าเรื่องการจดทะเบียนแรงงานข้ามชาติเนี่ย
มันต้องทำให้ชัดเจนขึ้นสะดวกขึ้นเร็วขึ้น
แล้วก็ลดภาระกับแรงงานให้ได้น้อยที่สุดนะครับ
ที่สองก็คือรัฐบาลต้องประกาศชัดเจนอย่างเข้มแข็งเลย
ว่าจะไม่มีการดำเนินคดีกับแรงงานข้ามชาติที่ผิดกฎหมาย
อันที่สามก็คือเรามองเรื่องของการประกันสุขภาพเรื่องประกันสังคมนะครับ
เราจะเห็นว่าตัวเลขแรงงานเนี่ยมี สองจุดเจ็ด ล้านคนก็จริงนะครับ
แต่ว่าแรงงานที่เข้าระบบประกันสังคมเนี่ยมีเพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน
ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าแรงงานที่ไม่ได้เข้าสู่ประกันสังคมเนี่ย
รัฐบาลต้องมีแผนสำรองในการรับรองแรงงานกลุ่มนี้ด้วย
เข้ามาทำงานโดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
เราต้องดูเราต้องวางแผนให้ระยะยาวสุดท้ายนะครับ

ออกมาในลักษณะเป็นมติคอรมอเป็นพระราชกำหนดต่าง
ซึ่งมันไม่ได้มีส่วนร่วม กับคนที่อยู่ใกล้เคียง

ดังนั้นรัฐบาลต้องเปิดโอกาสรับฟังความคิดเห็นมากขึ้น
ให้คนที่ใกล้เคียงมีสิทธิ์ในพื้นที่มีสิทธิ์โอกาสได้ยื่นข้อเสนอของตัวเองด้วย
แล้วก็รับฟังคนที่ทำงานในด้านนี้ด้วยมากขึ้น อ่า
คุณผู้ชมค่ะอันนี้คือการสะท้อนเสียงไปเพื่อช่วยให้รัฐบาลทำงานได้เข้าเป้านะคะ
จะได้จากมิติได้หลายมุมนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการขอบคุณคุณประพบวันนี้ก่อน

คุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการลาไปก่อนสวัสดีค่ะ